รดน้ำดำหัวก็ต้องมีการให้พรนะคะ ซึ่งในช่วงหนึ่งของการให้พรนายกรัฐมนตรีก็ให้พรแล้วก็บอกว่าอยากให้คนไทย
อโหสิกรรมให้แก่กันจะได้ลดปัญหาความขัดแย้งหลังจากนี้นะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่และพนักงานข้าราชการในธรรมเนียบรัฐบาล
ทำงานกันมานานเปรียบเสมือนพี่เสมือนน้อง

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ในพิธีส่งน้ำพระพุทธรูปภายในตึกสันติมัยตรี
พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิทธิ
วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
เดินจูงมือกันขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่ตึกสันติมัยตรี

และให้คณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพข้าราชการ
รวมถึงสื่อมวลชนรดน้ำขอพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยค่ะ

เพราะว่าอยู่ในช่วงพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ถือเป็นพิธีมหามงคลของคนไทย
อยากให้สืบสารประเพณีไทยอันดีงาม

ขณะเดียวกันขอให้ทุกคนช่วยลด
ปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศด้วยนะคะ
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ

การลงทุนการค้ามันมีปัญหาเข้าไปอีก

มันก็ไม่มีเงินหาเงินไม่ได้

ลงปีใหม่ไทยโหสิกันไป

ว่าเราจะทำให้เมืองเรียบร้อยได้อย่างไร
นายกบอกนายกเชื่อมั่นนะ คะอีกท่านหนึ่งก็เชื่อมั่นเหมือนกันค่ะว่า อ่า
ฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่โกงก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเมื่อวานนี้หลังจากที่เปิดบ้านให้ผู้นำเหล่าทัพเนี่ยไปรดน้ำขอพรแบบนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะนายธนกรวังบุญคงชนะรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าแหมรู้สึกยินดีนะ
รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากกับคำพูดของพลเอกเปรม
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะทำให้เชื่อได้ว่าการตั้งรัฐบาลจะมีความราบรื่น
เพราะว่าหลายพักต้องการผู้นำที่มีความซื่อสัตว์สุจริต
ซึ่งยิ่งจะทำให้การบริหารประเทศเดินหน้าไปได้
ความสงบสุขก็จะบังเกิดในประเทศไทยค่ะ ค่ะ